เคยคุยกันเรื่องตำแหน่งนี้ไหม

เพราะเราถือว่าเราลงนามในบันทึกความเข้าใจร่วมกันก่อน
แล้วก็จะค่อยมาขยับมาที่จะปรึกษาหารือกันที่จะแบ่งงานกัน

เพราะว่าพักแกนหลักเขาพูดดีมาก

การจัดสรรตำแหน่งต้องมีความเป็นธรรมนะครับ
สอดคล้องเหมาะสมกับลักษณะงานภาระหน้าที่
นะครับก็จะมาพูดกันตรงนั้น

ไม่ได้มานั่งคุยปรึกษาหารือกันเป็นทางการ
แต่อาจจะมีการ ปรึกษากันนอกรอบ
เช่น สมมุติว่า เพื่อไทยอยากอยากจะได้ตำแหน่งประธานสภาน้องว่าไง

ก็ผมฟังท่านเลขาเพราะท่านเลขาเป็นทีมเจรจา
ท่านเลขาท่านภูมิธรรมเป็นทีมเจรจา

สมมุติว่าเพื่อไทยเนี่ยต้องการตำแหน่งประธานสภาน้องจะว่าไง คุณประเสริฐบอกทางนั้นเขาบอกว่าเดี๋ยวอีกสองสามวันให้คำตอบ
ก็รับไปที่จะปรึกษาหารือกันในพัก

อันนี้คือคือเป็นเป็นข้อที่จริงที่ฟังมา
แต่เมื่อวานก้าวไกลมีแถลงข่าว

เขาอาจจะตอบผ่านสื่อก็ได้นะ

ซึ่งตรงนี้เองก็ทำให้เพื่อไทยเพื่อไทยสะดุ้งเหมือนกัน
สะดุ้งเลย โอ้นะครับมัน
โดยสรุปนะก็เป็นความเห็นต่างเนอะ

ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเรื่องเรื่องเหล่านี้มันเป็นประเด็นรอง
พี่น้องประชาชนเลือกเรามาเนี่ยเขาต้องการรัฐบาล ประชาธิปไตย
หัวหน้ารัฐบาลประชาธิปไตยคือนายกรัฐมนตรี
พี่น้องประชาชน สิบสี่ ล้านเสียง สิบจุดแปด ล้านเสียง
ไม่เลือกไม่ได้เลือกมาว่าให้เลือกเอาประธานสภา
มันคนละประเด็นกันนะอย่าไปหลงประเด็น
เพราะฉะนั้นเราต้องเอาเข็มมุ่ง หลักไว้ก่อน

ถ้าเราต้องการภาพใหญ่ให้มันประสบผลสำเร็จเนี่ย
การเจรจาการพูดคุยเรื่องประธานสภาควรจะต้องเป็นเรื่องรอง
ไม่ใช่เป็นเรื่องหลัก ใช่ไหมครับ
แต่ว่าตามไทม์ไลน์ของของปฏิทินการเมืองเนี่ย
พอกรกตประกาศรับรองผลอย่างเป็นทางการสอสอเนี่ย
ก็ต้องเรียกประชุมสภา เพื่อเลือกประธานสภา หรือประธานรัฐสภาก่อน ใช่ครับ ถูกถูกถูกต้องถูกต้อง
แล้วถึงจะไปเรียกประชุมเพื่อ โหวตเลือกนายก เลือกนายก ใช่ครับ
เท่ากับว่า ตำแหน่งประธานสภาก็ต้องก็ต้องมาก่อน
แล้วก็ต้องเอากันให้ลงตัวก่อนว่า ตกลงในพรรคร่วมเนี่ยที่มันจับมือกันเนี่ยสามร้อยสิบตอนนี้เหลือเท่าไหร่
เสียงเนี่ย ตกลงจะจะให้ใครเป็นประธานสภา
มันต้องคุยกันครับ คือเมื่อเราเป็นพรรคร่วมรัฐบาลผสมและจับมือกันอย่างมั่นเหมาะอย่างนี้นะ
ทำเอ็มโอยูร่วมกันแม้จะเป็นบันทึกความเข้าใจร่วมกันเนี่ย
แต่ว่าสิ่งนี้มันมันเป็นที่ทำต่อ ต่อสาธารณะ เปิดเผยไปหมดแล้ว ครับ
ว่าเราจะจับมือกันอย่างมั่นหมายอย่างมั่นคง
แล้วเพื่อไทยเองก็ประกาศชัดว่าเราจะปฏิบัติตามนี้ทุกเรื่องเลย

เพราะนั่นคือหลักอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยบนพื้นฐานที่เรามี เอ็ม โอ ยู อยู่ร่วมกันนะ
และ เอ็ม โอ ยู ก็เขียนว่าเราจะให้เกียรติกันบนความพื้นฐานความจริงใจต่อกันนะครับ
ทำเพื่อพี่น้องประชาชนไม่เอาประโยชน์ของพรรคเป็นหลัก
เขียนไว้ใน ใน เอ็ม โอ ยู เขียนเลย ใช่ไหมครับ
เพราะฉะนั้นถ้าถ้า เอ็ม โอ ยู ตรงนี้เป็นเครื่องมือเราก็ต้องยึดถือ เอ็ม โอ ยู นี่เป็นเครื่องมือ
บนพื้นฐานที่ไว้ใจกันให้เกียรติกันใช่ไหมครับ
อ่าทีนี้ เพราะฉะนั้นพอมีเข็มมุ่งอย่างนี้ปุ๊บเนี่ย
การเจรจาพูดคุยกันก็อย่างที่ผมพูดเมื่อกี้
เอาเป้าหมายหลัก เป็นหลักเอาเป้าหมายใหญ่เป็นหลัก
เรามาหาทางออกร่วมกัน

เท่ากับว่าถ้าฟังจากคุณหมอชนน่านหัวหน้าภักดิ์เพื่อไทยเนี่ย
เพิ่งคุยกันไปแบบเกริ่นรอบเดียว

ต้องการตำแหน่งนี้เพื่อไปผลักดันวาระในสภาของเขา
ณขณะนี้ทางเพื่อไทยเนี่ย เอาตรงเลยคุณหมอ
ทางเพื่อไทยเองก็ต้องการตำแหน่งนี้ใช่ไหมฮะ
คือในมุมของเพื่อไทยเนี่ย
ถามว่าต้องการตำแหน่งนี้ไหมเนี่ย
โดยหลักของเป็นรัฐบาลร่วมนะครับ
ที่มีลักษณะของเสียงที่ไม่แตกต่างกันมากเนี่ย

ว่าว่าอยากจะเข้ามาช่วยงานในตรงมุมนี้นะ
ก็คือยังยังไม่ได้เป็นการปิดจ๊อปกันว่า

คือก้าวไกลเนี่ยที่บอกไปเนี่ยก็คือเท่ากับว่า
ยังไม่ได้มาตกลงกับเพื่อไทยอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์

เพราะฉะนั้นจากนี้ไปเนี่ยแล้วจะเอายังไงต่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอพักครู่เดียวขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความ ผมผมเชื่อว่าคุยกันได้
จริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง